ดึงไปแล้วอะ เออ
แล้ว ดึงแล้วบ้างปล่อยแล้ว ปล่อยหางแล้วนะ

ไปอุ้มกันไปเลย
อะแล้วไม่มัดไม่วิ่งด้วย

อะไร ตรงนี้แหละ ไม่แล้วหมดแรงแล้วสิเดี๋ยวมีแรง มันเด็ก ใช่ปะ เปล่า ลอกคราบ ลอกคราบ
ครับ ไม่คาบมันป่ะ จำ ไม่ไป ไปละเอาถ่ายรูป ดับจับขาสองขาเออ

พี่เท้าออก โอ้ ไล่เบาไล่เบา เออแล้วให้จับง่ายเลยเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำล้างก่อนค่อยเช็ดเดี๋ยวมัน เดี๋ยวเพิ่งเช็ด ไม่โดนเก่ง อ้าวเดี๋ยวเชี่ยงให้จับง่ายจังเลย หาเขา
ตัวใหญ่ไหมปะตัวใหญ่ วางสายปุ๊บพีเตอร์นำน้ำแต่งตัวรอเลย เปล่าพี่ไม่ ไม่ไหวแล้วไม่มีแรงแล้วเนี่ย ฮะ
ดูห่ออย่างคนเลยเนี่ย เสียชีวิตหนึ่งราย เดี๋ยวคิดดูผ้าไม่สุดด้วยเห็นไหมนะ
ฮะดูผ้ายังไม่สุดเลยนะยาวกว่าคนอีก
เฮ้ย มันเลยวะมาข้าวต้มเลยวะ
จะมีดเลยอันให้นะ ตรงกลางตรงกลางยกตรงกลางสองกลาง
หนัก เดินไปหัว ไปดิ ไป เอาดิ ว่า หัวดิ
โอ้โหโอ้โหคิดดู
สบายไป
ดู เต็มท้ายรถอะ